วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาหาไอเดียในการทำมาหากินดีกว่า
เป็นเวลาประจำที่เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปเสาะแสวงหา

แต่ว่าล่าสุดหันมาทำสวนผสมผสาน

จบปสี่แต่คิดค้นกังหันลมเพื่อเอาพลังงานลมมาผลิตเป็นไฟฟ้า

แล้วก็ใช้สูบน้ำแล้วก็เอาน้ำรถสวนตัวเอง

อนี่แหละครับเห็นไหมมันมีอาชีพที่มันต่อเนื่องกันกับที่เขาทำอยู่นะฮะ
อันนี้คือสวนเกษตรผสมผสานเนื้อที่กว่าสิบไร่ครับ
อยู่ที่ตำบลจีกแดกนะฮะอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
อุดมไปด้วยผักผลไม้นานาชนิดแล้วก็แต่ละวันนะฮะจะมีลูกค้าไปเลือกซื้อถึงสวนเลยครับ
จองพันกล้าไม้ต่างจำนวนมาก
แต่ว่าสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งคือที่คุณผู้ชมเห็นในภาพลายทงชาตินี่แหละนะฮะ
ก็คือกังหันลมหมุนได้รอบทิศทาง
เป็นฝีมือของคุณประพันธ์พาลพลนะฮะเจ้าของสวนตอนนี้อายุหกสิบห้าปีแล้ว
เขาบอกว่าโอ้ผมนะเรียนจบมาน้อยจบแค่ป สี่ นะแต่ก็เปิดอู่ซ่อมรถเรื่อยมาด้วยความที่เขามีความรู้ความสามารถส่วนตัวด้วย
แล้วเคยเป็นช่างรับติดตั้งระบบโซล่าเซลล์มาก่อน
ก็เลยมีทักษะครับนะฮะแล้วก็แนวคิดในการที่จะต่อยอด
ทั้งซ่อมรถก็เป็นเคยทำโซลาเซลมาก่อน

นี่เอาถังถังเหล็กเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยมาผ่าออกแล้วก็ทำเป็นใบพัดของกันกังหันลมหมุนได้รอบทิศทาง
โดยใช้พลังงานธรรมชาติคือลมนี่แหละครับ
แล้วก็ทำให้มันสามารถฉุดปั๊มน้ำขึ้นมาสูบน้ำขึ้นมา
สร้างความชุ่มชื่นให้แก่พันไม้ในสวนเขา
แล้วยังสามารถผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ด้วยแล้วก็ใช้ภายในบ้านเอง
ทั้งหมดทั้งมวลได้ไอเดียจากไหน
แล้วก็เรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียง

เห็นไหมก็จะมีบ่อน้ำบ่อปลาก็มีส่วนผสมก็ทำกันไป

ครบเลยนะฮะคุณประพันธ์บอกว่าตอนนี้
นำกังหันลมหมุนรอบทิศทางไปติดตั้งในพื้นที่สวนเกษตรแล้ว
แล้วก็ทำหลายจังหวัดตอนนี้กำลังรวมตัวกันทำอีกเจ็ดตัวแล้วนะฮะ

เกษตรกรคนไหนสนใจอยากไปศึกษาดูงานไปทำ
คุณผู้ชมก็ลองติดต่อไปอาจจะไปทำในสวนตัวเอง
จะได้ไม่ต้องไปซื้อไฟฟ้าเขาไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟ
ก็เอาลมมาผลิตเป็นไฟฟ้า

มีโคกมีหนองมี นาครบ ไหม อ่า ค่ะ

อยากกินอะไรก็สวนตัวเองก็มีหมดทุกอย่าง